เรื่องของยาเสพติดอีกเช่นเดียวกันคุณผู้ชมค่ะที่ชัยภูมิ
ตำรวจปราบปรามยาเสพติดก็ไปจู่โจมรวบตัวสองสามีภรรยาผู้ค้ายาเสพติดค่ะ
จับได้คาบ้านพักเลยนะคะพร้อมของกลางเป็นยาบ้าหนึ่งร้อยสิบสองเมตร
มีปืนลูกยาวด้วยนะคะแล้วก็ลูกกระสุนอีกเต็มไปหมดเลย
รวมถึงของกลางเป็นลูกจราเข้อีกสี่ตัวด้วยกันค่ะ เจอจระเข้ด้วย
อ่าอ่าตรงนั้นน่ะ มีใครไหมอยู่ไหมเปิดประตู สวัสดีครับ สวัสดีครับ คนครับ ยกมือ ยกมือ ยกมือดิ
เนี่ยค่ะตำรวจก็เข้าไปตอนเช้ามืดเลยนะคะ
เช้ามืดของวันนี้นะคะไปที่บ้านหลังหนึ่งในบ้านแจ้งเจริญ
อยู่ตำบลท่าหินงามท่าหินโงมนะคะอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ
ผู้ค้ายาบ้ารายย่อยก็คือนายวัชรวิทย์ หรือนายพรมนะคะ
แล้วก็นางสาววิลาวันเป็นสามีภรรยากันค่ะ
ไปจับตอนที่หลับอยู่ในห้องนอนนี่แหละค่ะแล้วก็มียาบ้าหนึ่งร้อยสิบสองเมตร
อาวุธปืนลูกซองยาวหนึ่งกระบอกกระสุนปืนสิบสามนัด
แล้วก็มีลูกจราเข้นะคะยาวแปดนิ้วอีกสี่ตัวนะคะ
ก็ไม่ใช่แค่บ้านนี้บ้านเดียวนะคะอันนี้อันนี้คือของกลางนี่
ตำรวจก็ไปจระเข้ด้วยนะคะสี่ตัวด้วยกัน ครับ
แล้วก็ไปมีผู้ชายข้างบ้านอีกสามคนเป็นวัยรุ่นนอนหลับอยู่บ้านติดติดกัน
ตำรวจเห็นผิดสังเกตก็เลยไปตรวจปัสสาวะหาสารเสพติด
ปรากฏว่าแจ็คพอร์ตเป็นสีม่วงค่ะก็ต้องเอาตัวไปสอบสวนเพิ่มเติมนะคะ
พร้อมกับสองสามีภรรยาผู้ค้ายาบ้าที่จับได้นั่นแหละนะคะ
คือเขาบอกว่าผู้ค้ายาบ้าคนนี้ก็เอายาบ้ามาขายให้กับวัยรุ่นในหมู่บ้านนี่แหละนะคะ
เดี๋ยวก็ต้องมีการขยายผลจับกลุ่มขบวนการค้ายาบ้ารายใหญ่นี้ต่อไปนะคะ
สามข้อหาค่ะก็คือมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง
คือยาบ้าไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
มีไว้ซึ่งสัตว์ป่าคุ้มครองโดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะ
มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
สามข้อหาค่ะก็ถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย
จราเข้สี่ตัวเนี่ยก็ต้องส่งมอบให้สำนักงานประมงจังหวัดชายภูมินำไปเลี้ยงต่อไปนะคะ
นี่ตำรวจก็โชว์ของกลางทุกอย่างเลยมีลูกจราเข้ก็ต้องโชว์ด้วยนะคะ

ตัวจริงเหรอพี่ ตัวจริงสิคะลองเอานิ้วไปแหย่ดูไหมคะ นี่ โอ้ไม่ละฮะ

ก็คงคนร้ายก็คงเลี้ยงไว้นะคะ ก็รวบมาหมดเลย ครับ